หมอดูเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย

อะไรที่ว่ารักษาหายเนี่ยก็อยากจะเสาะหากันไปหานะคะ
จะพาไปดูค่ะที่กุฏิวัดแห่งหนึ่ง
มีเจ้างูเหลือมยักษ์ตัวใหญ่เลย
ชาวบ้านเข้าไปรักษาอาการปวดเมื่อย

ทีมข่าวเลยไปบุกกุฏิพระเลยค่ะ
เพื่อพิสูจน์คำล่ำลือว่าจริงหรือเปล่า

ร้อยกิโลกรัม เพราะตัวเขาใหญ่มากคุณ ดูคุณคืออ้วนมากอะ
ใช่ตัวใหญ่ตัวยักษ์มากเลยนะคะ
เจ้างูอยู่ที่วัดห้วยระยะ
ตำบลนาพรุอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปพบกับพระบุญเลิศภูลสวัสดิ์อายุหกสิบหกปีภายในกุฏิ
แล้วก็อยู่กับเจ้างูเหลือมขนาดใหญ่
งูเหลือมตัวนี้ยาวห้าเมตรหนักร้อยกิโลกรัม
นอนอยู่ในกุฏิอย่างเชื่องเลยทีเดียวค่ะ
พระบุญเลิศเล่าเจ้าเล่าถึงที่มาที่ไปนะคะบอกว่า
เหลือมทองคำเนี่ยหลานชายเอามาฝากเลี้ยง
เมื่อสักยี่สิบปีก่อนมาตั้งแต่ตัวเล็ก

ใช่เอามาฝากในตัวนิดเดียว
ทีนี้ฝากไปฝากมาบอกว่าเดี๋ยวจะมารับสรุปไม่มาค่ะ
ก็เลยเลี้ยงมายาวจนถึงปัจจุบันค่ะ
พระบุญเลิศก็นำเจ้าเหลือมทองคำไปจดทะเบียน

ส่วนเรื่องของคำร่ำลือว่าเจ้าเหลือมทองคำเนี่ย

เมื่อเลี้ยงเจ้าเหลืองทองมาได้ประมาณสิบปี

หลวงพ่อปวดเมื่อยจริงเห็นงูตัวใหญ่

พอนอนให้งูทับแล้วอาการปวดเมื่อยมันหายไป

ทีนี้พอหายกลายเป็นกระแสปากต่อปากค่ะ
พากันไปนอนให้เจ้าเหลือมทองคำทับตัวกันใหญ่เลยนะคะ

แล้วก็บอกด้วยว่าโรคที่เป็นอยู่เนี่ยก็ทุเลาเบาบางลงไป

ได้โชคได้ลาบติดมือกลับไปด้วย ครับ

เจ้างูเหลือมทองคำรักษาโรคได้จริงหรือเปล่า
แต่ว่าเป็นความเชื่อของญาติโยมแต่ละคนมากกว่า

พระท่านก็บอกโยมโยมโยมจะหายหรือไม่หาย

ใช่เกี่ยวอาจจะไม่เกี่ยวกับเจ้าเหลือมทองคำก็ได้
ใช่ทีนี้ชาวบ้านมากันเยอะเลย
พระท่านก็เห็นว่าแหมมันรบกวนงูมากเกินไป
ทีนี้พอมาก็ขอให้แค่จับแตะแบบนี้แหละค่ะ

เหลือมทองคำวางมือไปบ้างแล้ว
คือจะบอกว่าจริงแล้วการที่คนมาเยอะเนี่ยบางที

คือยังไงต้องอย่าลืมว่างูเป็นสัตว์ป่าด้วย
แล้วก็คือถ้ามันหิวเนี่ยมันก็อันตราย

จริงแถวนั้นก็ไม่ค่อยมีใครไปให้งูรักษากันเท่าไหร่หรอกค่ะ
มีแต่คนต่างถิ่นที่เดินทางเข้ามา
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการรักษาอาการทางใจ
หรือว่าที่พึ่งทางใจมากกว่าค่ะ
เรื่องของกำลังใจสำคัญมากนะครับ
คุณผู้ชมเมื่อกี้ดูข่าวเรื่องของหมอดู
คือจริงเขาบอกว่าใจใจเป็นนาย